คุณผู้ชมไปรอดูสุริยุปราคากันที่ไหนอย่างไรบ้าง
ส่งไลน์มาคุยกันได้นะคะที่หน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็ส่งข้อความมาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
ก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้
ว่าคุณผู้ชมไปรอดูสุริยุปราคากันที่ไหนอย่างไรบ้าง
อย่างที่บอกไว้ว่าสุริยุปราคาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่หกนาฬิกายี่สิบนาที
ไปจนถึงแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณตามเวลาในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งก็มีการจัดสถานที่ในการชมเอาไว้แล้วในเมืองไทยนั้นนะคะ
ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ บอกว่ามีจุดสังเกตการจุดใหญ่ๆอยู่ ห้า จุดทั่วประเทศค่ะ
จุดแรกที่กรุงเทพก็คือที่สวนเบนจักิติถนนรัชดาภิเษก
ติดกับศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจนะคะ
จุดที่สองคือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ดาดฟ้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
จุดที่สามก็คือที่ฉะเชิงเทราที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทรา
จุดที่สี่คือที่นครราชสีมาที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานครราชสีมา
ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
จุดที่ ห้า ก็คือที่สงขลานะคะ ที่ลานชมวิวนางเงือกหาดสมิลาอำเภอเมือง
ซึ่งเป็นจุดสังเกตการณ์ที่จะเห็นการบดบังมากที่สุด
ก็คือ ห้า จุดนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามดูกันได้นะคะ
ส่วนบรรยากาศสดตอนนี้คุณผู้ชมไปติดตามกันเลยนะคะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันก่อนค่ะ
เงาของดวงจันทร์เริ่มมีการเคลื่อนบทบังดวงอาทิตย์แล้วนะคะ
ติดตามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันได้เลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับรวมมาถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับภารกิจเกาะติด
ปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับซึ่งวันนี้
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างของประเทศไทย
จะได้รับชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน
ซึ่งตอนนี้เองที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลานั้น
ก็เริ่มเห็นการบดบังของดวงจันทร์
ที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์แล้ว
แต่ที่นี่ครับสวนเบนจักิติกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ดูจากลักษณะอากาศก็พบว่า
ค่อนข้างที่จะมีเมฆนะครับปกคลุมบริเวณท้องฟ้า
บริเวณเหนือขอบฟ้านะครับจึงทำให้ตอนนี้ยังคงไม่สามารถ

นอกจากนี้สภาพอากาศบริเวณอื่นนั้นจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุด
สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาในช่วงเช้าวันนี้

กรอากาศ พันนีกันครับ นะครับ

บริเวณประเทศไทยของเรานั้นยังคงได้รับอิทธิพลจาก

หอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้เช้าวันนี้สภาพอากาศบริเวณดังกล่าวค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
รวมไปถึงเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดการเกาะตัวของกลุ่มเมฆในช่วงเช้าวันนี้
โดยจุดที่ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆหนาตาเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็บริเวณดังกล่าวนั้นในช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วย
สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตอนนี้เนี่ยนะครับ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
แต่ว่าความชื้นที่เข้ามาปกคลุมณขณะนี้มีมากถึงแปดสิบเก้าองศาเซลเซียตนะครับ
จึงทำให้รู้สึกเหมือน สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ต่อจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ต่างคึกคักไปด้วยประชาชนนักเรียนนิสิต
นักศึกษาที่ได้ทยอยเดินทางมาที่ศูนย์เบนจากกิติแห่งนี้
เพื่อที่จะมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา

เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนักดาราศาสตร์ที่เดินทางมา
เฝ้าติดตามปรากฏการณ์ในครั้งนี้กันครับ

นี่คือดรอุเทนแสวงวิทย์นะครับ
ท่านเป็นนักวิจัยจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ตะกี้นี้กำลังติดตามปรากฏการณ์ สุริยุปราคาอยู่พอดีเลย

เหตุการณ์สุริยุปราคาจะเริ่มเกิดขึ้นตอนหกโมงสามสิบแปด นะครับ ครับ
แล้วก็สำหรับตรงบริเวณนี้นะครับ
ก็คือจึงมีแนวขอบไม้แล้วก็แล้วก็ตึกตัวอาคารนะครับ
ก็คือเราคาดการณ์ว่านะครับถ้าไม่มีเมฆมาบังนะครับ

เราก็จะเริ่มที่จะสังเกตได้นะครับ
ในตอนนี้เองเราก็กำลังลุ้นนะครับในส่วนของเมฆเองด้วยนะครับ
มีเมฆปกคลุมบางส่วนอยู่ทาง ทิศตะวันออกนะครับครับ
การว่าหลังจากนี้เมฆจะน้อยลงไหมครับ
ก็คาดการณ์ว่านะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย
เราได้มามา survey มาดูบริเวณพื้นที่นะครับ
สายๆหน่อยนะครับน่าน่าจะน่าจะดีขึ้นนะครับ

ครับอย่างอุปกรณ์ที่ดรใช้ส่องอยู่ในขณะนี้
นี่คือกล้องโทรทัศน์ถูกไหมฮะ

เวลาส่องเนี่ยนะครับสามารถที่จะส่องอย่างไรบ้าง
ประชาชนที่เดินทางมาที่แห่งนี้สามารถที่จะใช้อุปกรณ์นี้ได้ไหมครับ
ครับในบริเวณงานนะครับเราจะมีติดตั้งกล้องโทรทัศน์

เพื่อที่ให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจเดินทางเข้ามา

เป็นลักษณะกล้องที่เราเรียกว่าเป็นหักเหแสงนะครับ
แล้วก็มีการติดแผ่นกรองแสงแล้วก็ใช้ตามองนะครับ

แล้วก็จะเป็นลักษณะอีกส่วนอีกกล้องอีกประเภทหนึ่ง
เราก็จะมีลักษณะที่สะท้อนภาพนะครับเข้ามายังฉาก
แล้วก็ให้ผู้ชมได้ได้รับดูกันนะครับอย่างปลอดภัย
ในกรณีที่ประชาชนที่อยู่บ้านณขณะนี้
อยากที่จะชมปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่มีกล้องโทรทัศน์แบบนี้หรือว่า
ไม่ได้รับอุปกรณ์จากที่สถาบันวิทยาศาสตร์แจกจ่าย
มีอุปกรณ์ใดบ้างครับที่สามารถที่จะใช้แทนได้
อุปกรณ์อื่นๆที่พอใช้ได้นะครับ
ถ้าเราจะต้องการมองแบบทางตรงนะครับ
ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการกรองแสงนะครับ
ที่มีความเข้มแสงสูงๆเลยที่สามารถกรองแสงได้สูงๆ
พวกเช่นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ
หรือถ้าเป็นฟิล์มถ่ายภาพเนี่ยจะต้องเป็นฟิล์มที่ยังไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ
แล้วก็ต้องมีการซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับเช่นเดียวกัน
พวกกระจกลมควันต่างๆ อันนี้ขอเตือนว่าว่าว่าอย่าใช้นะครับ
เพราะว่าไอการลมควันของแต่ละคนนะครับจะมีความเข้มไม่เท่ากันนะครับ
แล้วก็ยังมีพวกรังสีอุลตราไวโอเลตรังสีอินฟราเรดที่ยังผ่านเข้ามาได้
เป็นอันตรายต่อสายตานะครับถึงแม้จะใช้ใช้อุปกรณ์พวกนี้แล้วนะครับ
ขอเตือนว่าห้ามมองดวงอาทิตย์นะครับ นานกว่า ห้า วินาทีนะครับ
ทุกๆห้านาทีควรจะพักสายตาบ้างนะครับ
การมองยาวนานไปทำให้สายตาเมื่อยล้านะครับ
แล้วก็จะได้รับอันตรายจากรังสีมากเกินไปด้วยนะครับ
นอกจากนั้นพวกอุปกรณ์ที่จะใช้ดูในการดูแบบทางอ้อมนะครับ
ก็เป็นลักษณะของกล้องรูเข็มนะครับ
ทำได้ง่ายนะครับโดยใช้กระดาษแข็งทึบแสงนะครับ

แล้วก็ใช้กระดาษตัวนี้นะครับรับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ
ห้ามส่องผ่านรูดูโดยตรงที่ดวงอาทิตย์นะครับ

รับแสงจากดวงอาทิตย์ปรับฉากข้างหลังนะครับ

โดยคร่าวๆประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับ

แสงที่เราตกบนฉากนะครับจะเป็นดวงสว่างกลมๆ

เราจะเห็นว่าดวงลมเนี่ยจะเริ่มเซี่ยวเข้ามานะครับ

มองไปที่ฉากนะครับห้ามมองผ่านลอดรูนะครับ

สรุปง่ายก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ส่องกับดวงอาทิตย์โดยตรง
ก็คือไม่ควรส่องเกินห้าถึงสิบวินาที
แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ฉากรองรับนี้สามารถให้จะดูได้ตลอดเวลาถูกไหมครับ

นี่คือปลอดภัยที่สุด นะครับสำหรับกรุงเทพมหานคร ใช่ครับ
เราจะสามารถชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้ชัดที่สุด
บดบังมากที่สุดช่วงเวลาประมาณกี่โมงครับ

เดี๋ยวประมาณตอนนี้จริงๆแล้วเงามืดก็จะเริ่มเคลื่อนเข้าบดบังดวงอาทิตย์นะครับ
ถึงแม้เราจะยังมองดวงอาทิตย์ไม่เห็นนะครับ
เงามืดนะครับจะจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คือดวงจันทร์จะเคลื่อนเข้าไปจนเงาบังสูงที่สุดก็คือเจ็ดโมงครึ่ง

หลังจากนั้นเงาของดวงจันทร์ก็จะเริ่มคลายออกมานะครับ
ในที่สุดเงาก็จะหลุดพ้นไปนะครับ
จนสิ้นสุดปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งนี้นะครับ

ครับ ขอบคุณดรนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ

คุณผู้ชมสามารถให้จะกลับมาติดตามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับปฏิบัติการเกาะติดปรากฏการณ์สุริยุปราคา
ซึ่งถ้าหากพลาดครั้งนี้คงต้องรอต่อไปนะครับ
อีกสี่ปีนะครับที่จะได้ชมปรากฏการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับในช่วงรู้ก่อนร้อนหนาว
และนี่คือรายงานสดจากสวนเบนจักิติกรุงเทพมหานครครับ